เรื่องของน้าค่อมชวนชื่นเนี่ยนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ก็จัดพิธีฌาปนกิจไปแล้ว
เนี่ยนะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
โดยอย่างที่เราทราบกันว่าคือผู้ที่ป่วยด้วยโควิด สิบเก้า
ถ้าเสียชีวิตก็คือต้องรีบจัดการศพ ชาปนกิจทันที ใช่ค่ะ
บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปติดตามดูด้วยเหมือนกันนะคะ
และพอช่วงเช้าวันนี้ค่ะบรรยากาศที่ยังคงมีสายฝนโปรยปลายมา
คุณไอซ์ลูกสาวนครรวมไปถึงคนในครอบครัวก็เดินทางไปที่วัดด้วย
โดยช่วงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณไอซ์ก็ทำพิธีเก็บอัฐิ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อตามพิธีทางศาสนา
พิธีนี้ก็เรียบง่ายค่ะมีภาพของเจ้าหน้าที่วัด
ที่มาจัดเรียงกระดูกนครให้ก่อนส่งให้ครอบครัวนะคะ
เบื้องต้นทางครอบครัวจะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน
เพื่อจะรอแม่เอ๋ภรรยานาคอมที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจากโควิด สิบเก้า
แล้วก็รอให้ครอบครัวพร้อมกันทั้งหมด
ก่อนจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนครอีกครั้งนะคะ
คาดว่าต้องรอให้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยซาลงก่อน
แต่ก็จะคุยกันอีกครั้งว่าจะนำอัฐิไปลอยอังคารหรือไม่

ระหว่างทางที่นำอาถิไปเก็บไว้ที่รถคุณไอซ์ลูกสาวนาคอม
กอดอัฐิพ่อทั้งน้ำตาเดินไปเนี่ยน้ำตาคลอตลอดทางเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะก็ยังได้เจอกับคุณยูริภรรยาของบอลเชิญยิ้มด้วย
ในช่วงเช้าวันนี้ที่เดินทางมาร่วมทำบุญให้กับนคร
เขาบอกว่าจู่ก็เกิดเรื่องเหลือเชื่อค่ะ
ระหว่างจะขับรถเข้าวัดปรากฏว่ารถมันขัดข้องซะเฉย
ไฟฟ้าช็อตอะแล้วพวงมาลัยก็ล็อกเลย
ต้องเรียกรถลากมาลากรถไปเลยนะคะ
ก็ตั้งใจให้คุณยูริเนี่ยมาเป็นตัวแทนให้มาทำบุญให้กับพ่อค่อมนะคะ
ส่วนตัวของคุณบอลเองตอนนี้ยังกักตัวต่อที่บ้าน
สภาพจิตใจก็แย่ไม่แพ้ครอบครัวนครเลย
เพราะว่ารักนาคอมนะคะรักเหมือนพ่อตัวเองเลยค่ะ
คุณบอลหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ผอมลง
เพราะว่าที่บ้านบังคับให้กินข้าวกินยาตลอด
ตอนนี้นะคะก็ทำได้แค่ส่งกำลังใจให้ครอบครัวของไอซ์
แล้วก็มีการสอบถามถึงคนรอบข้าง
เมื่อคืนที่ผ่านมายังไม่มีใครฝันถึงนครเลยนะคะ

อาหารมาถวายพระหนึ่งรูป
พี่ชูเตรียมพวงมาลัย
แล้วก็เตรียมสิ่งของต่างเพื่อมาเก็บอัฐิ
นะครับ เขาถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ร้องไห้อะ
เขาเสียใจว่าเขาไม่สามารถมาส่งพ่อได้
มีคนไปหาแบบใครรอบข้างบ้างไหมคะ ยังไม่มีเลยค่ะ

ไปตรวจสอบดูในไอจีคุณบอลเชิญยิ้มนะคะมีการโพสต์ภาพสลิปเงินที่โอนไปให้โรงพยาบาลต่าง
ที่ละประมาณสองหมื่นบาทเนี่ยค่ะคุณบอลเชิญยิ้มเขียนข้อความว่า
เนื่องจากหนึ่งพฤษภาคมนี้คือเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาด้วย
เขาก็เลยขอร่วมทำบุญบริจาคเงินสมทบให้กับโรงพยาบาลต่าง
สู้กับวิกฤตในตอนนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
และขอบุญกุศลครั้งนี้ส่งให้กับนายอาคมปรีดากุลหรือว่าพ่อค่อมเนี่ยแหละค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ แชร์กันมากเลยในโลกโซเชียลก็คือภาพและข้อความที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก
เนี่ยค่ะเป็นภาพของหลานสาวน้องนิลา นอนยิ้มแล้วก็ซบบนหน้าอกตาค่อมนะคะ
ก็เขียนบอกเล่าเรื่องราวว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ทำพิธีชาปนกิจนครที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ก็เขียนเอาไว้ค่ะว่าได้พาพ่อค่อมขึ้นรถบอกพ่อให้นั่งข้างหลังกับนิลา
เลยบอกนินลาให้พูดกับตาหน่อย ถามนินลาว่านินลาดูให้ทีซิลูกตาค่อมได้คาดเข็มขัดไหม
คุณแม่เขาก็พูดกับลูกอะนะคะ นิลาตอบด้วยความซื่อภาษาเด็กบอกว่า ค่ะ
หนูจะมองเห็นได้ยังไงคะคุณตาตัวใสขนาดนี้นี่เด็กพูดนะ
นิลลาทำให้วันที่เครียดทั้งวันอย่างน้อยก็ยิ้มได้ทั้งน้ำตา
อันนี้คือความรู้สึกของคุณแม่นะคะ ก็มีติดแฮชแท็กด้วยว่ากลับมาอยู่บ้านกับพวกเรา
รอแม่ก่อนนะพ่อหลังจากนั้นก็เลยมีคนแชร์ภาพนี้แล้วก็ข้อความนี้นะคะ
แสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวนาคอมกันจำนวนมากค่ะ
ทีมข่าวเราก็สอบถามไปถึงคุณไอซ์เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเรื่องนี้หลังจากที่
นำกระดูกพ่อกลับมาเก็บไว้ที่บ้านคุณไอซ์บอกว่าคือตัวเธอเองเนี่ยค่ะ
ไม่ได้สัมผัสหรือรู้สึกอะไรเมื่อวานที่เรียกพ่อให้กลับบ้านเพราะว่าคิดถึงพ่อมาก
เชื่อว่ายังไงพ่อก็อยู่กับเราเสมอไม่เคยไปไหนนะคะและตอนที่นิลาบอกคุณตาบอกถึงคุณตา
ว่าเห็นคุณตาตัวใสมาด้วยเนี่ยนะก็คิดว่าเด็กก็คงพูดไปตามภาษาเด็ก
ส่วนคุณแม่ตอนนี้ค่ะล่าสุดก็คืออาการดีขึ้นแล้ว
คุณหมอแจ้งว่าวันที่สามพฤษภาคมคุณแม่จะกลับบ้านได้
พิธีต่างเดี๋ยวต้องรอแม่ก่อนพักฟื้นให้หายดีก่อน
แล้วก็ทำบุญกันภายในครอบครัวไปก่อนนะคะ ก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ
สำหรับครอบครัวของนครนะคะ